คุณผู้ชมมาพูดถึงเรื่องของการสั่งซื้อของออนไลน์กันหน่อย
ต้องยอมรับว่ายุคนี้เราอยู่กับการสั่งซื้อของออนไลน์จริง
เพราะว่าเราไม่สะดวกที่จะออกไปซื้อของข้างนอกใช่ไหม

ทีนี้เราก็เลือกจากรูปภาพที่เราเห็นในการโฆษณาของแต่ละร้าน
แล้วก็เฮ้ยโดยเฉพาะสาวอย่างเราเลือกเสื้อผ้า
ฉันอยากซื้อเสื้อตัวนี้มากเลย

แต่ปรากฏว่าของที่ได้มามันดันไม่เหมือนกับของที่เราสั่ง

ไปเจอเรื่องนี้ก็เลยอยากจะมาบอกต่อเป็นอุทาหรณ์กันนะคะคุณผู้ชม
ติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทย

นี่คือดูนะ ก็คือ F เสื้อจากเพจเพจหนึ่งมาแล้ว
ก็คือแบบ ก็คือมาแบบอย่างนี้เลยนะมา
มาตอนแรกเราก็กะว่าจะเอาไปซักก็ดูก่อน

คือดิฉันไม่ได้สั่งเสื้อซีทรูนะคะคุณดิฉันสั่งเสื้อลายนี้มันมันพรุนมาเลยอย่างแบบนี้ได้ยังไงอะคะ
คือทางเพจเฟซบุ๊กอยากดังเดี๋ยว